มาดูคุณตาคุณยายคู่นี้ครับไปร้องกับเพจสายใหม่ต้องรอด
เพราะว่าโดนลูกสาวคนเล็กข้างหลังคุณผู้ชม

เออทรัพย์สินดีกว่าสามร้อยล้านบาทครับ
มีคลิปเหตุการณ์ตอนที่คุณตาคุณยายเนี่ย
ไปเกาะประตูรั้วขอความช่วยเหลือจากหลานด้วย เรียกหาเป็นไงเดินได้อยู่เนี่ย กินยา กินยา ฮะ เนี่ย
นึงล่ะ เดินยังไงมันนี่นะ กินยาเร็วๆแม่
อยู่หลังบ้าน ไปตลาด นะไปตลาดไปซื้ออะไร

คุณตาคุณยายคู่นี้โดนขังอยู่ในบ้าน
แล้วสุดท้ายหลานก็ช่วยออกมาจากบ้านได้สำเร็จครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อมกราคมที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
ตัดภาพมาคุณผู้ชมตัดภาพมาคุณตาและคุณยายครับ
พร้อมลูกสาวคนโตและหลานสาว
ไปร้องเรียนกับคุณเอกพบเหลืองประเสริฐครับ

ก็พาไปร้องต่อที่ศูนย์รับเรื่อง
ร้องทุกข์ทำเนียบรัฐบาลครับ
แพรวเนี่ยเป็นหลานสาวของคุณตาคุณยายนะบอกว่า
คุณตาคุณยายเนี่ยแกมีลูกสาวสองคน
แล้วแม่ของเธอเป็นลูกคนโต
และลูกสาวคนเล็กก็คือน้าสาวของเธอ
คืออยู่เป็นครอบครัวใหญ่แหละที่ ปากช่องนครราชสีมา ครับ
จนกระทั่งเมื่อปีหกสี่ครับ
มันมีปัญหาเรื่องแบ่งแบ่งมรดกกัน
คุณตากับคุณยายเนี่ยเลือกไปอยู่บ้านลูกสาวคนเล็ก
แล้วก็ตัดขาดกับลูกสาวคนโตไปเลยนะ
ก่อกำแพงสูงสองเมตรขั้นกลางระหว่างบ้านสองหลัง
ทั้งเธอกับแม่ก็ไม่ได้คุยกับคุณตาคุณยายอีกเลย
จนเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยต้นปีหกหกเนี่ย
ตัวเธอได้ยินเสียงคนร้องไห้
ถึงได้เห็นไหมคุณผู้ชมถึงได้เห็นภาพนี้ว่า
คุณยายมานอนร้องไห้อยู่ข้างกำแพงจึงพายายเข้าบ้าน
ยายก็เล่าแบบนี้คุณผู้ชมคุณยายเล่าให้ฟังว่า
ลูกสาวคนเล็กแอบเอายากล่อมประสาทให้กินสามปีแล้วเนี่ย
และเงินในบัญชีกว่าสิบล้านถูกโอนเข้าบัญชีลูกสาวคนเล็ก
รวมทั้งที่ดินกว่าร้อยไร่ที่ปากช่องมูลค่าสามร้อยล้านบาท
ก็โดนโอนไปเป็นชื่อลูกสาวคนเล็กหมดเลย
เธอก็เลยพาตายายไปแจ้งความในข้อหารักทรัพย์ครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินคดีในชั้นศาล
แต่ทางครอบครัวเกรงเรื่องความปลอดภัย
เพราะมีการนำที่ดินไปจำนองกับผู้มีอิทธิพล
ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมต้องมาหาเพจสายไหมต้องรอด
ส่วนคุณตาบอกว่าระหว่างที่อยู่กับลูกสาวคนเล็กเนี่ยมีการเอายาให้กิน
ลูกสาวคนเล็กก็อ้างว่าตากินนะกินซะนะเป็นยารักษาโรคประจำตัว
แต่พอตากินเข้าไปแล้วทำไมปากแห้งๆปากแห้งๆคอแห้งๆตาแดง
เบลอด้วย มึนด้วย มารู้ทีหลังว่าเป็นยากล่อมประสาท อืม
ก็เลยพยายามหนีออกมาและขอความช่วยเหลือครับจนกระทั่ง แพรวซึ่งเป็นหลานสาวเนี่ย

แต่ฟังเรื่องราวมาแบบนี้แล้วคุณผู้ชมก็ต้องฟังลูกสาวคนเล็กด้วย
เพราะว่าเธอก็ถือว่าเป็นผู้ถูกกล่าวหานะว่าไปวางยากล่อมประสาทให้กับคุณตาคุณยาย
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่ปากช่องครับเผื่อว่าจะได้เจอลูกสาวคนเล็ก
แต่ไปเจอว่าบ้านลูกสาวคนโตเนี่ยที่บอกว่าตัดขาดกับคุณตาคุณยายเนี่ย
บ้านลูกสาวคนโตเป็นหลังเล็กๆครับเปิดเป็นร้านขายโทรศัพท์มือถือ
แล้วบ้านลูกสาวคนเล็กก็อยู่ติดติดกันนี่แหละถูกกั้นด้วยรั้วสังกษี
นี่คุณผู้ชมมีไอ้ป้ายเตือนนี่เตือนเรื่องอะไร

เป็นข้อความเตือนเรื่องข้อพิพาทเรื่องที่ดินครับซึ่งมีการฟ้องร้องคดีกันในชั้นศาล
ถ้ามีการซื้อขายจำหน่ายหรือโอนจะไม่รับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นในทุกกรณี
เจอแต่ป้ายเจอแต่บ้านตัวเนี่ยไม่เจอลูกสาวคนเล็กเนี่ยทีมข่าวพยายามติดต่อไป
แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยปฏิเสธจะให้สัมภาษณ์ครับบอกว่ายังไม่สะดวกแล้วก็วางสายไปเลยครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวเรื่องนี้ต้องตามต่อนะว่าพฤติการของลูกสาวคนเล็กเป็นไปตามที่คุณตาคุณยายเล่าไว้หรือเปล่าครับ